ดูเหตุการณ์ที่จังหวัดบุรีรำนะคะมีชายวัยห้าสิบแปดปีสุดทน
เพราะว่าถูกเพื่อนบ้านรุ่นลูกเมาแล้วมาหาเรื่องเป็นประจำ
ล่าสุดนะคะก็ยังขู่บอกว่าจะฆ่าแล้วเดินถือท่อแป๊บเนี่ย
เข้ามาตีเขาค่ะทีนี้เขาก็เลยทนไม่ไหว
ใช้มีดแทงสวนจนบาดเจ็บสาหัสแล้วก็รอมอบตัวกับตำรวจนะคะ

เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุพบรอยเลือดและมีดปลายแหลมตกอยู่ในที่เกิดเหตุ

ส่วนผู้บาดเจ็บคือนายสมศักดิ์บุภาวาสอายุ สี่สิบห้า ปี
ถูกมีดแทงเข้าที่บริเวณชายโครงด้านซ้ายสี่แผล
อาการสาหัส เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนผู้ก่อเหตุเป็นเพื่อนบ้านที่อาศัยอยู่ติดกัน
คือนายสุธินระวังดีอายุห้าสิบแปดปี
หลังก่อเหตุเสร็จได้ยืนรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่

โดยเจ้าตัวรับสารภาพว่าเป็นคนใช้มีดแทงนายสมศักดิ์จริง
เนื่องจากทนไม่ไหวที่ถูกนายสมศักดิ์ดื่มเหล้าเมา
และชอบมาระรานพูดจาหาเรื่องบ่อยครั้ง
โดยก่อนเกิดเหตุนายสมศักดิ์ได้เดินมาหาเรื่องตัวเองถึงบ้าน

ตัวเองเห็นว่านายสมศักดิ์เมาจึงไม่ถือสา
และพยายามหลบเลี่ยงเพราะไม่อยากมีปัญหา
และบอกให้นายสมศักดิ์กลับบ้านไป
กระทั่งช่วงบ่ายตัวเองได้เดินไปซื้อไข่ไก่ที่ร้านค้าในหมู่บ้าน
แต่ระหว่างที่เดินผ่านหน้าบ้านนายสมศักดิ์ได้ตะโกนท้าทาย
ทั้งยังถือท่อแป๊บเหล็กยาวกว่าหนึ่งเมตรเข้ามาตีที่แขนอย่างแรง
ตัวเองจึงเกิดความโมโหจึงใช้มีดทำครัวที่ถือติดมาด้วย
แทงสวนไปหลายครั้งจนนายสมศักดิ์ล้มลงกับพื้น
จากนั้นตัวเองก็ได้เดินกลับบ้านซึ่งอยู่ห่างกันเพียงสามสิบเมตร

ที่ผ่านมาทั้งสองคนทะเลาะกันบ่อยครั้งเพราะชอบเมาด้วยกันทั้งคู่
ซึ่งลูกตัวเองก็ไม่ดีที่เมาและชอบไปก่อความวุ่นวายให้คนอื่น
โชคดีที่วันนี้ลูกชายอาการปลอดภัยแล้ว
ก็คงขอให้ลูกชายเลิกเล่าเพื่อแม่
จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก

ยกขึ้นฉันอยู่ตรงนี้
เช่นเดียวกับนายบุญทันแสงดีผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
ที่ผ่านมาเห็นทั้งคู่มีปากเสียงทะเลาะกันบ่อยครั้ง

แต่ส่วนใหญ่ผู้บาดเจ็บจะเป็นฝ่ายหาเรื่องก่อน

นายสมศักดิ์ก็จะดื่มเหล้าเมาแล้วไปก่อกวนชาวบ้าน
จนชาวบ้านเอือมละอาไม่มีใครอยากยุ่งด้วย

คิดว่าผู้ก่อเหตุคงทนไม่ไหวแล้ว
ที่ถูกผู้บาดเจ็บหาเรื่องบ่อยครั้ง

เคยทำร้ายผู้ต้องหามาครั้งหนึ่งนะครับ

แล้วไปสถานีตำรวจ
แล้วเขาก็ตัดสินจำคุกสี่สิบห้าวันครับ

ใช่ครับ เคยทะเลาะกันมาก่อน
เวลากินเหล้านี่ต้องทะเลาะกัน ทุกทุกวันที่กินเหล้านะครับ
ตลอดคู่คู่กรณีเขาเนี่ย

แต่ปกติเขาก็กินเหล้าด้วยกันนะ

แจ้งข้อหากับนายสุธินในข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น
และเตรียมนำตัวไปฝากขังต่อศาลจังหวัดบุรีรัมย์แล้วในวันนี้
นฤทธิ์ บุญนิ่มข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน